มันมีเหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ
พ่อแท้กับแม่เลี้ยงเนี่ยลงโทษลูกสาววัยเจ็ดขวบ
ลงโทษอย่างหนักจนช้ำไปทั้งตัว
เด็กนี่ต้องปีนบ้านหนีไปซ่อนตัวใต้รถเทลเลอร์นะฮะ
จนเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ

คือแบบหลังไม่มีช่องว่างเลยอะพี่อุ๋ยมีแต่เนี่ยรอยช้ำแผลเต็มเลย

เด็กหญิงคนนี้อายุเจ็ดขวบนะครับ
น้องบอกว่าถูกพ่อ แล้วก็ แม่ เลี้ยงนะลงโทษ แป๊บ หนึ่งนะ น้องเจ็บ
ทั้งแผ่นหลังทั้งก้นทั้งแขนทั้งขานี่ลายพร้อยไปหมด

ใครเห็นก็สงสารบอกโอ้โหน่าสงสารเวทนาเหลือเกิน

หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ในพื้นที่ห้องเช่าในซอยหอมสุวรรณอำเภอ
มาพตะพุธนี่ฮะบอกมีเด็กถูกทำร้ายก็เลยมาตรวจสอบ นี่ตอนที่มาเจอ
นะฮะดูสิเต็มตัวเลยบอบช้ำทั้งตัวคือน้องบอกอยู่บ้านแล้วถูก
ตีจนไม่ไหวต้องหนีออกมา

โอ้โห หนักกว่านี้จะถึงขั้นตายขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะฮะคือเด็กเนี่ย
คือถ้าเกิดไม่เจอแล้วไปอยู่ใต้รถเกิดเขาออกรถขึ้นมานี่ยุ่งอีกนะ พ่อแท้ๆอายุสี่สิบนะกับแม่เลี้ยงของน้องอายุยี่สิบห้านะครับ คือเขาก็ ทำงานนั่นแหละมีที่ทำงานนะครับนะทั้งคู่ก็รอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ยอมรับว่าตีเด็กจริงนะคือเขาอ้างว่าเด็กเนี่ยดื้อไม่เชื่อฟัง
แล้วชอบออกไปขโมยขนมตามร้านค้ากับบ้านของเพื่อนบ้าน
พ่อของเด็กบอกว่าก็ใช้ไม้แขวนเสื้อพลาสติกตีไปสองครั้งเพื่อสั่งสอน
นะส่วนเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับทางพ่อกับแม่เลี้ยงบอกว่าน้องเนี่ย
ปีนหนีออกจากบ้าน ซึ่งจะปีนอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่เมื่อวานนี้หายไปเลยยังไปบอกชาวบ้านให้ช่วยตามหาลูกอยู่เลยนะ
หนูไม่ใช่แม่แท้ๆพี่โอ แล้วใครเป็นคนตีอะ
ก็ทั้งพ่อทั้งแม่นี่แหละ แล้วต้องตีขนาดนี้เลยเหรอ?
ก็นึกถึงใจเขาใจเราต้องตีใช่ใจเขาใจเราหนูก็มีลูกเล็ก
เออแบบมัน ตีเกินไปอะ เออ หนูถามว่าพี่ทำจริงไหมหนูเอ้ยลูกทำจริงไหม
หนูทำจริงค่ะ เป็นเพราะอะไรตังค์แม่ไว้ให้ไว้ไหมวันหนึ่งให้ไว้
หนูกินไม่พอเหรอลูกพ่อแม่ทำงานวันละสามร้อยหนูจะใช้วันละเท่าไหร่
หนูต้องการวันละร้อยอะมีให้หนูไหมแล้วจะเอาที่ไหนล่ะลูกพ่อแม่วันมีทำงานวันละสามร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ อัดคลิปด่าแม่ด่าพ่อเนี่ยยังมีในแท็บเล็ต แม่วันละร้อยนะ เจ็ดขวบ
คือไม่ได้ตีลูกทุกวันนะใครจะบ้าตีลูกทุกวันลูกก็รักเหมือนกันหมูหมาเขาก็รักเหมือนกันถ้างั้นก็ปล่อยทิ้ง
ทางแล้วดิพี่ หนูตีสองทีจริงแบบตีอย่างเงี้ยสองทีจริง ใช้ไม้แขวนเสื้อพลาสติก ใช้อะไรตีอะ
หนูไม่รู้หนูจะพูดยังไงพี่เพราะว่าพูดอะไรตอนนี้สังคมก็มอง
แต่คือความบริสุทธิ์อยากให้ลูกได้ดีไม่อยากให้ลูกรักขโมยกิน
พ่อแม่มีให้กินลูกในบ้านนอนอยู่ดีหนูให้ตำรวจไปดูตลอดเลย
ลูกกินอยู่ดีไหมมีอะไรกินไหมเสื้อผ้าเสื้อผ่อนเป็นยังไง
หนูบริสุทธิ์ถ้างั้นจะไม่เรียกเจ้าหน้าที่เลย ครับ
ตีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับแต่มันก็คือตีสั่งสอนนะพี่
หลังแดงก็ตีก็ตีแรงอะพี่ครับ
ไม่ตีแล้วครับพี่ไม่ตีแล้วเนาะครับผม อ่า
นี่พ่อแท้นะฮะกับแม่เลี้ยงเขาก็บอกเหตุผลอย่างที่ท่านฟังกันนี่แหละ
แต่หลักฐานมันก็อยู่ที่ตัวเด็กนั่นแหละเห็นไหมเต็มตัวไปหมดนะครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
วันนี้ห้องล็อกนะครับ ชาวบ้านพาคุณบอมไปดูจุดที่น้องเนี่ยไปซ่อนอยู่เมื่อคืนนี้
เป็นลานจอดรถบรรทุก อยู่ติดติดกับแถวห้องเช่าแถวนั้นนะฮะ
นี่ป่ารกทั้งนั้นเลย นี่น้องไปซ่อนอยู่เนี่ยฮะ ใต้เนี้ย พอลองมุดเข้าไปดู
นะครับ คุณบอมอภิวัตรลองไปสำรวจดูนี่กลางวันนะ นี่ฮะ ยุงเต็มเลย มาลงแมลงเต็มไปหมด
จากบ้านมาเนี่ยมาซ่อนอยู่เนี่ยครับใต้เนี้ย ค่ะ
ทุกผู้ชมครับชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติครอบครัวนี้

ก็คือพ่อแม่เลี้ยงนะแล้วก็เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
กลางวันพ่อกับแม่เลี้ยงจะออกไปทำงาน
น้องจะอยู่ห้องคนเดียวเขาจะล็อกประตูเอาไว้
แต่ก็จะมีข้าวมีน้ำอะไรไว้ให้
ซึ่งน้องเนี่ย บางทีก็จะออกมาด้านนอกบ้าง
จะปีนรั้วลวดหนามหลังห้องออกมาเพื่อมาเล่นกับเพื่อน
ถามว่าเด็กดื้อและสนไหมใช่ปกติเด็กก็มีดื้อบ้างสนบ้าง
ที่พ่อกับแม่เขาอ้างว่าต้องตีเพื่อสั่งสอน
เพราะว่าชอบปีนออกจากห้องเพื่อจะไปขโมยของ
ตามร้านขนมตามบ้านของเพื่อนบ้านถามว่ามีไหม
ชาวบ้านบอกมันก็มีบ้างนะเล็กน้อย
แต่ก็เห็นพ่อกับแม่เลี้ยงเขาเนี่ย ตีสั่งสอนเด็กอยู่บ่อย

หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นแต่เขาเล่าให้ฟัง
บางทีหนูก็วิวไม่วิววิวบ้าง
เขาดุเขาก็สอนเขาก็บอกว่าถ้าแม่กับพ่อมาไม่ทันจะทำยังไง

เจ้าของร้านแถวนั้นนะครับ

แม่เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าหาว่าเด็กมาขโมยของเด็กไม่เคยขโมย
แต่ก็เคยได้ยินเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าเด็กเนี่ยถูกพ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยตี
บางทีเด็กก็วิ่งมาหลบแถวร้านก็มี ยังบอกให้เด็กเนี่ยกลับบ้านไปเถอะ
มาหลบแถวนี้เดี๋ยวจับได้ก็ถูกตีอีกนะครับ
แล้วแม่ของเด็กเป็นแม่แท้นะบอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีด้วย
มีอาการบาดเจ็บตามร่างกายนะครับพาไปหาหมอแล้ว
หมอก็รักษาอาการให้เรียบร้อยโอ้โหนี่ฮะ ภาพนี้แต่ละแผลเนอะ
ยันก้นอะดูสิ นี่มันไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อสองทีแล้วมั้งเนี่ย
พ่อแท้เองก็แจ้งมายังพมจังหวัดระยองนะฮะ
แจ้งมายังหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยอง
จะขอรับตัวลูกสาวกลับไปดูแลต่อ
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่อนุญาตนะฮะ
เดี๋ยวจะส่งน้องไปให้แม่แท้นะ
แต่จะต้องขอประเมินก่อนเกี่ยวกับความพร้อมของแม่แท้ด้วย
นะว่าเออจะดูแลลูกสาวได้ดีขนาดไหน
ถ้ารับลูกสาวกลับไปดูแลก็จะไปดูแบบเป็น
ไปตรวจสอบว่าเออบ้านเป็นยังไง
สภาพพื้นที่เป็นยังไงอะไรยังไงด้วย
ส่วนทางคดีนะครับตำรวจสพมาพตะพุธบอกว่า
พ่อกับแม่แท้ของเด็กเนี่ย เลิกกันมาสี่ห้าปีแล้ว
ซึ่งเด็กอยู่กับพ่อพ่อก็มามีภรรยาใหม่
ก็คือแม่เลี้ยงนะซึ่งมาอยู่กินกันได้ประมาณสองปี
แล้วก็มีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นคือเด็กถูกตีนะแล้วก็หนีออกมาก่อนที่ชาวบ้านจะไปเจอ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงนะครับ
เนื่องจากกำลังรอแม่แท้ของเด็กแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาแจ้งความตามขั้นตอน
ถ้ามีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษก็ต้องสอบสวนดำเนินคดีต่อไป